นักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้ลำไยไหทองคำหรืออ้ายสุพรรษาเวทกามา เริ่มต้นเข้ามาเดินบนเส้นทางสายดนตรีด้วยการเป็นนักร้องในวงตามงานลานเบียร์ซึ่งได้ค่าจ้างเพียงวันละ สามพัน บาทต่องานเท่านั้น
โดยดึงเธอมาร่วมงานในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกับเพลงฮิตติดหูทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างผู้สาวขาเลาะ
จนมียอดวิวคนดู สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านวิว ในช่วงระยะเวลาเพียง เจ็ด เดือน ค่าตัวก็ค่อยๆ พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ด
และอานิสงส์จากยอดวิวกว่า สองร้อย ล้านวิวทำให้ปัจจุบันเธอวิ่งรอบงานวันละ สามถึงสี่ งาน และเคยรับสูงสุดถึง หก งานใน หนึ่ง วัน
และขอให้คุณผู้ชมหยิบเครื่องคิดเลขเตรียมกดคำนวณรายรับของเธอไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เพราะงานหนึ่งได้รับค่าจ้างอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาท กับการร้องเพลง สิบห้า เพลง ในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น
และลองคิดเล่นๆนะคะว่าสมมติ หนึ่ง วันรับ สี่ งาน งานละ แปดหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับวันละ สามแสนสี่หมื่น บาท
และ หนึ่ง สัปดาห์ เจ็ด วันก็จะเท่ากับ สองล้านสามแสนแปดหมื่น บาท
แล้ว หนึ่ง เดือนทำแบบไม่ต้องพัก สามสิบ วันเต็ม เฉลี่ยวันละ สี่ งาน ทำเงินไปถึง สิบล้านสองแสนบาทกันเลยทีเดียว
เห็นรายได้แล้วคุณผู้ชมก็ไม่น่าแปลกใจแล้วที่นักร้องสาวจะสามารถซื้อบ้านราคาหลังละกว่า สี่ ล้านบาท
ด้วยเงินสดให้กับครอบครัวภายในระยะเวลาเพียงสองปีเท่านั้น
แถมแววมาว่าตอนนี้กำลังเตรียมนับแบงค์ถอยรถเบนท์สปอร์ตคันหรูอีกด้วยนะคะ
แต่ก็อย่าเพิ่งอิจฉาตาร้อนหรือเปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักร้องเต้นโชว์กันหมดนะคะ
เพราะรายได้ที่เราเห็นนี้ไม่ได้เข้ากระเป๋าเธอคนเดียว แต่ยังต้องนำไปแจกจ่ายชาวคณะไหทองคำอีกนับ ยี่สิบ ชีวิตด้วยล่ะค่ะ
แถมไม่ว่ามาว่าตอนนี้กำลังเตรียมนับแบงค์ทอยรถเบนค์สปอร์ตพันธุ์หรืออีกด้วยนะคะ